การทำงานของตำรวจในวันนี้เกี่ยวกับคดีของในเอ็มนะคะ
หลังจากเมื่อวานนี้เนี่ยเขาไปตรวจแถวแถวพหลโยธินกมยี่สิบห้าในเขตสายไหม

วันนี้ตำรวจก็ไปตรวจเพิ่มเติมนะคะ
ปรากฏว่าได้กระดูกเพิ่มมาอีกนะคะประมาณ สองสาม ชิ้นค่ะนะคะ
จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ภรรยาคนที่สองของนายเอ็มผู้ต้องหาให้การว่านำศพลูกชายสองคน
มาทิ้งไว้ใกล้สารพระภูมิตอนนั้นปีห้าเก้ากับปีหกหนึ่ง
กระดูกที่พบเนี่ยคล้ายกระดูกมนุษย์แขนกระดูกมนุษย์เป็นแขนท่อนบน
แต่ยังไม่ได้ระบุช่วงอายุนะคะก็เลยส่งไปที่สถาบันนิติเวศ
อันนี้คือที่พบเมื่อวานนี้แล้ววันนี้ตำรวจสนสายไหม
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เอารถแบ็คโฮไปขุดหาเพิ่มเติมค่ะ
ตรงจุดเดิมนี่แหละกันจอมพลังก็เอาทีมงานมาช่วยเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
ตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงนะคะก็เอารถแบ็คโฮเล็ก
แบ่งจุดขุดดินสามจุดขุดลึกไปประมาณเมตรครึ่ง
พอขุดขึ้นมาเนี่ยพนักงานทำความสะอาด
และอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยูก็เอาจอบคราดเกลี่ยผิวดิน
แล้วปรากฏว่าเจอนะคะเจอชิ้นส่วนคล้ายกระดูกมนุษย์เพิ่มอีกประมาณ สามถึงสี่ ชิ้น
ก็สันนิษฐานในเบื้องต้นว่าเป็นส่วนกระดูกท่อนแขนและขา
ก็เก็บรวบรวมเอาไว้เพื่อส่งให้สถาบันนิติเวศตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดค่ะ
เนี่ยค่ะ สามสี่ชิ้นจุดเดิมเลยนะคะอันนี้คือล่าสุดในวันนี้
อันนี้ล่าสุดนะคะ ครับแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ยังมีอีกใช่ไหมสองชิ้น
เมื่อวานนี้สองชิ้นแล้วเขาก็กลับไปค้นเพิ่มนะคะนี่แหละค่ะล่าสุดนะคะ
คุณผู้ชมฮะพูดถึงเรื่องของการเอาศพไปทิ้งเนี่ยนะครับ
ผมพาคุณผู้ชมย้อนกลับไป สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ
ตอนนั้นมีข่าวใหญ่บอกว่าทางพนักงานรักษาความสะอาด
สำนักงานเขตจตุจักรเนี่ยนะฮะไปเจอศพทารกครับ
ถูกยัดอยู่ในถุงปุ๋ยแล้วก็ไปวางทิ้งเอาไว้
ศพที่พบเนี่ยเป็นเด็กชายวัยสองเดือนครับ
และสภาพก็คือว่าคอหักเสียชีวิตค่ะ
ล่าสุดนั้นทีมข่าวครับได้ไปสัมภาษณ์เปิดใจนะครับ
คนที่เจอศพทารกเป็นคนแรก
คุณผู้ชมครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ย
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ
คุณยายเล็กอายุหกสิบเจ็ดปี

แล้วก็มีเสื้อผ้าเด็กแขวนอยู่กับลวดหนามครับ

มีกระเป๋าใส่เสื้อผ้าวางอยู่ด้านล่าง
พอไปจับในส่วนของถุงกระสอบดูครับ

เอานิ้วจิ้มขออภัย

จึงเรียกวินมอเตอร์ไซค์มาช่วยดูแล้วก็โทรแจ้งตำรวจปรากฏว่าตำรวจนั้นเปิดกระสอบดูครับ
เป็นศพเด็กทารกเพศชายอายุประมาณสองเดือนซึ่งตนไม่เห็นว่ามีใครเอามาทิ้งไหม
ก็ยอมรับว่าตกใจมากนะฮะ เดี๋ยวไปฟังเสียงทางคุณเล็กหน่อยครับ ค่ะ
ตอนนี้ป้าก็มาเห็นว่าเออเสื้อผ้าเด็ก มันแฝนอยู่กับลวดหนามเพราะที่สวนนั่นน่ะเขาเขาเขากั้นรั้วแล้วใช่ไหม
ป้าก็ว่าเออเขาเขาน่ะคงใครเอาเสื้อผ้าเด็กมาทิ้งใช่กระสอบเล็กไม่ใช่กระสอบใหญ่นะกระสอบเล็ก
นี่ป้าก็ไปจับดูไปจับดูอ้าวนี่มันกลมๆก็กดไม่ใช่ลูกบอลนะพูดกับตัวเองว่าไม่ใช่ลูกบอลนะ
เอกใจไงว่าเพราะว่ามันเป็นถุงรองเท้าเด็กเล็กเสื้อผ้าเด็กเล็กที่สำหรับผูกข้างหลัง
แต่ป้าน่ะไม่ได้ดูแล้วป้าไม่ได้ดูแล้วคือเหมือนเหมือนฝันมันเสียแล้ว
นี่แหละครับคุณเล็กเนี่ยเล่าให้ฟังเหตุการณ์ในวันนั้น
คุณผู้ชมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเกือบเก้าปีที่แล้วเนี่ยนะครับปีห้าเจ็ดช่วงปลายปี
แต่พอมาเห็นข่าวในตอนนี้เนี่ย ทางคุณยายเล็กเนี่ยนะครับ
พอเห็นข่าวปุ๊บก็เอ๊ะรู้สึก คุ้นๆกับเหตุการณ์ที่เกิด

ใช่แล้วตอนนั้นมันมีข่าวว่ามีการเอาลูกวัยสองเดือนไปทิ้ง
อยู่แถวเขตบางซื่อเขตจตุจักรในโซนนั้น
มันตรงกับศพเด็กที่เห็นวันนั้นเป๊ะเลย

อาจจะเป็นลูกของพ่อแม่ใจร้ายคู่นี้
โดยยอมรับว่าพ่อแม่คู่นี้โอ้โหโหดเยี่ยมครับ
เป็นคนแท้ที่มีหัวใจมีความคิด
ทำกับลูกได้ถึงขนาดนี้นะฮะ

แบบนี้เนี่ยนะครับรับโทษประหารไปเลยดีกว่านะฮะ

นี่นิวิคับ

นี่ฆ่าลูกมาได้ตั้งห้าคนนี่มันไม่ใช่คนแล้ว
แล้วพอมาดูประวัติเขาบอกว่า
มีเมียสี่คนลูกสิบคน

ก็เลยบอกพ่อมึงห้าเจ็ดเขายังทำงานอยู่

พอเขาพูดแล้วแถวบางซื่อเขาถ่ายมา
ก็เลยบอกพ่อมึงนี่ไงนี่ไง
เป๋าที่แม่เห็นอยู่เนี่ยเด็กเนี่ย

ป้ายังบอกพูดก็ยังคุยกับแฟนบอกพ่อเฮ้ยขนลุกสู้หรือว่า

คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมเนี่ยย้อนดูผลชันสูตรของแพทย์นิติเวชนะครับโรงพยาบาลตำรวจ
กับเด็กทารกที่เจอในตอนนั้นเมื่อปีห้าเจ็ดนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยก็มีบาดแผลหลายจุดนะครับ
คือสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยเขามีการวิเคราะห์วินิจฉัยออกมาแล้วว่าคือกระโหลกศีรษะแตกเลือดออกใต้เยื่อ
หุ้มสมองชั้นนอกจากการถูกของแข็งไม่มีคมกระแทกนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าเหตุการณ์นี้มันจะมีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงกันได้เนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนนะ ครับ ค่ะ
พอมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะนะครับเจอแบบนี้ก็ไปตรวจเผื่อไปเจอเคสอื่นเพิ่มเติมอีก